มาดูอีกหนึ่งกรณีลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
ก็คือการไปล้วงจับหน้าอก
ล้วงจับอวัยวะเพศของผู้ป่วย
แต่ผู้ป่วยคำว่าผู้ป่วยเป็นลักษณะของการป่วยจากศัยศาสตร์

แล้วก็มีหมอหมอศัยศาสตร์รักษาวิธีการ
ก็คือล้วงหน้าอกบ้างล้วงอวัยวะเพศบ้างเนี่ยนะคะ
บางคนถามนี่หมอผีหรือหมอสูไปล้วงอวัยวะเพศของเขา

แต่ในขณะที่เรากำลังตามหาความจริงอยู่นี้นะคะ
คนที่เคยไปรักษาเขาบอกเขาหายอะ

แล้วเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นการอนาจารย์อะไรนี่

วันนี้เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

เป็นบ้านและเป็นสถานที่ที่ใช้ในการรักษาคนป่วยของ

หมอผีสายยนต์สังทองสังทองหินค่ะอายุสี่สิบสามปี
แต่ไม่เจอตัวหมอผีสายันค่ะเขาไม่อยู่บ้าน
ญาติบอกว่าไปทำงานที่ตราดเอาไปคุยกับคุณแม่คุณแม่อยู่บ้าน
อายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะชื่อว่านางบุญสม
นางบุญสมเล่าให้ฟังว่าภาพคลิปที่มันแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ย
เป็นการรักษาผู้ป่วยของลูกชายจริง
แต่ไม่ได้กระทำอนาจารย์อย่างที่หลายคนเข้าใจ
เพราะเป็นเพียงการรักษาคนป่วยที่ถูกคุณสัยมนต์ดำมามาขอปรึกษา
ทีนี้ค่ะไปถามผู้ป่วยที่มารักษากันบ้างนะคะ
ชื่อว่านางสาวสาธิวิมลนาคูบัวอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เขาบอกเขาเคยมารักษากับนายสายันนี่แหละ
เปิดใจว่าก่อนที่เธอจะเดินทางมาเข้ารับการรักษาอาการของเธอตอนแรกนะ
มันรู้สึกมันไม่สบายนอนไม่ค่อยหลับปั่นป่วนหัวใจ
คล้ายคนโดนของชีวิตเจอแต่มรสุมตัดสินใจเดินทางมาอาบน้ำมนต์เลย
ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นวิธีการรักษาไม่ได้ทำการลามกอนาจารย์
แต่อย่างใดนี่คือผู้ป่วยเขาพูดเองเลยนะเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
แค่การรูดขึ้นมาไม่ใช่การขย่ำขยี้

รูดผ่านขึ้นมาผ่านข้างตรงนี้ข้างจักรแร้นี้ขึ้นมา
แล้วก็ผ่านผ่านกลางหน้าอก เขาไม่ได้ขย่ำของเราเลย
เราสมัครใจที่ให้เขาทำใช่
ไม่ไม่ ว่าเราโดนหลอก ไม่ได้
ไม่ใช่โดนหลอก อันนี้ไม่ใช่โดนหลอก

จริงเพราะว่าหนูโดนกับตัวเองแล้ว
มันหายจริง รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์

จากการลงพื้นที่ไม่เจอตัวหมอผีสายยนต์
เพราะว่าบอกว่าไปทำงานที่จังหวัดตราดนะ
เราก็ตามแหละตามจนเจอแหละเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ไปทำงานอยู่ในพื้นที่บ้านหนองบัวตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ

บอกว่าจากประเด็นที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์
เขายืนยันว่าทุกคลิปมีการขออนุญาตคนที่เข้ามารักษาก่อน
ไม่ได้ทำโดยพลการเป็นเรื่องของการอนาจาร
แต่อย่างใดเอ้าฟังเสียงเขาหน่อยค่ะตามตัวเขาเจอแล้วค่ะ

ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตจากคนป่วย
คนป่วยนี่ไม่ใช่คนจิตจิตตกจิตวิปริต
ถ้าคุณไม่มาเป็นเอง คุณก็อย่าคิดว่า ผมพูดเล่นไปนะ
ผมก็ต้องบอกแล้วว่าหมอขออนุญาตจับแล้วกัน
ถ้าจับแล้วรักษาแล้วถ้ามันไม่หายนะ
ผมก็ต้องขออภัยเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้พิเศษ
แล้วก็มาตีข้าวประโคมข้าวว่าผมในด้านลบ
คลิปเต็มๆคลิปจริงๆซึ่งมีมากมายหลายคลิปที่อยู่ในเฟซ
เป็นคลิปที่ผมขออนุญาตในการรักษาหมด
มีทั้งคลิปที่ใช้มีดไล่อย่างเดียว
ไม่มีการจับหน้าอกไม่มีการล้วงช่องคลอด
ก็มีทำไมคุณไม่เอามาแชร์
เขาก็อธิบายแหละในเฟซบุ๊คของเขาเนี่ยนะคะ
ก็มีหลายคลิปที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
ไม่ได้มีคลิปนี้คลิปเดียวเขาบอกเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกคน
แล้วก็ถ้าในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาถามก่อนนะคะ

แต่ว่าเอาล่ะถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเขาบอกว่าเขายินยอม